คือแก๊งตุมตามจะเป็นแก๊งที่ไปตระเวนก่อเหตุ
ขโมยรถจักรยานยนต์ในพื้นที่กรุงเทพ

ออกจากคุกมาแล้วก็ก่อเหตุอีก

เบาเบาเบา ลงลงหันหน้าลงนะ ปืน

ลุกลุกมาค้นตัวค้นตัวก่อน

ขโมยมาขโมยมาจากตรงไหน
ในอพาร์ตเมนต์ครับ
นี่คือวินาทีที่ตำรวจชุดสืบสวนภาค๒
ชาร์จตัวนายเอกลักษณ์หรือในก๊อฟหัวหน้าแก๊งตุมตามค่ะ ครับ
นี่เป็นแก๊งที่ตระเวนไปก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ตามใบสั่งนะคะ คือกำลังก่อเหตุเลย ขโมยรถจักรยานยนต์ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งถนนเอกมัยสามสิบคลองตันเหนือเขตวัฒนา
คาหนังคาเขาคาตาหลักฐานคามือแบบนี้
ตำรวจยึดได้ทั้งเครื่องมือที่ใช้ก่อเหตุรถจักรยานยนต์ของกลางและมีปืนด้วยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืด สิบเก้า มิถุนายน
ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนภูทรภาคสองนำกำลังไปจับกลุ่มในก๊อฟวัยสามสิบแปดชาวจังหวัดสระแก้วค่ะ
เพราะว่าเป็นบุคคลตามหมายจับนะคะคดีลักทรัพย์ในเวลากลางคืนเป็นหัวหน้าแก๊งตุมตามด้วย
คือแก๊งนี้แต่ก่อนคุณผู้ชมจำได้ไหมมีชื่อเสียงโด่งดังในทางที่ไม่ดีนะ
ชื่อเสียงด่งดังในทางที่ไม่ดีก็คือในปีห้าสาม ปีห้าสามปีเดียว ขโมยรถจักรยานยนต์เป็นร้อยคัน
ปีเดียวเป็นร้อยคันจริงแล้วแก๊งนี้มันย่ามใจมันหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น
ถึงขนาดเอาปืนยิงเจ้าของรถคันที่ไปขโมยจนเขาบาดเจ็บลูกชายเขาเสียชีวิต
ตำรวจก็ไล่ล่าตามจับยกแก๊งจับได้ยกแก๊งนะคะติดคุกสิบเอ็ดปี พ้นโทษมาปลายปีที่แล้ว ครับ
แล้วยังไงต่อคะก็นี่ไงล่าสุดเช้าวันนี้ไปเช้าเมื่อวานนี้ไปจับอะ
ก็ยังมากลับมาขโมยรถจักรยานยนต์อีก นี่ไงพี่อุ๋ย พ้นโทษมาปลายปีหกสี่
แล้วเนี่ยไปพึ่งตำรวจไปจับหัวหน้าแก๊งได้กำลังขโมยรถจักรยานยนต์
ไม่คิดจะกลับเนื้อกลับตัวกันเลยเหรอเนี่ย ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปค้นที่ห้องพัก
ของกลางมีป้ายทะเบียนป้ายทะเบียนรถมีเล่มทะเบียนปลอม เยอะแยะไปหมดนะคะ
หลายรายการมากก็รับสารภาพว่าพ้นโทษมาก่อเหตุไปแล้วสามสิบสี่ครั้ง
ตั้งแต่เมื่อต้นปี ก่อเหตุไปสามสิบสี่ครั้งค่ะ
เอารถจักรยานยนต์ไปขายตลาดมืดขายได้คันหนึ่งก็หมื่นสองหมื่นอะไรแบบนี้
นี่ไงถึงไม่ทำอะไรไงใช่ไหมแม่ไม่ยอมกลับตัวเป็นคนดีเลย